ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะมาดูกรณีที่ผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเขาหลบหนีระหว่างที่บันทึกทำบันทึกการจับกุมนะคะ
คนที่มาช่วยเขาเนี่ยในการหลบหนีคือน้องชายหนีออกไปทางด้านหลังโรงพักเนี่ยนะคะ ซึ่งทำให้ตำรวจหันมามองว่าเรื่องนี้มันเกิดจากความผิดพลาดช่วงไหนและเป็นความผิดพลาดของใครทำไม ค่ะ
ผู้หญิงที่เป็นผู้ต้องหาที่ชื่อว่าโอปอลเนี่ยถึงหลบหนีไปได้ ค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชมตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะ
มีชายชะกันมาฉุดกระชากลากถูเธอเมื่อคืนวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็เอาเธอเนี่ยขึ้นรถอีกคันหนึ่ง
ก็คือตั้งใจที่จะไปเรียกค่าไทยสถานะแรกคุณโอปอลเนี่ยก็คือเป็นผู้เสียหายที่ถูกเรียกค่าไถ่
หลังจากนั้นเธอมีอีกหนึ่งสถานะก็คือเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
แล้วก็ตำรวจมหาสารคามเนี่ยได้มีการออกหมายจับนะเธอเนี่ยถูกหมายจับ
แต่ตัวเธอเนี่ยอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างที่ทำบันทึกการจับกุมเพื่อที่จะส่งตัวเธอไปที่มหาสารคามเนี่ย ค่ะ
ปรากฏว่าช่วงนั้นแหละน้องชายเธอมาช่วยเธอหลบหนีไป
ตอนนี้ผู้การจังหวัดกาลสินบอกว่าให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบนะ
ว่าโอปอลเนี่ยหลบหนีไปได้ยังไง มันไปได้ยังไงหายไปได้ยังไงเนี่ยนะคะ
โดยสรุปแล้วตอนนี้สถานะล่าสุดของโอปอลคือผู้ต้องหาในคดียาเสพติดเนี่ยนะคะ
ซึ่งโอปอลเนี่ยเคยไปเข้าพบนายไกรสอนกองฉลากผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วย
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา โอปอบอกว่าขอเข้าไปร้องขอความเป็นธรรม
หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดตามหมายจับสารจังหวัดมหาสารคาม
ซึ่งภายหลังจากที่พบผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นำข้อมูลร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมไปเรียบร้อย
เธอก็ได้หายตัวไปแล้วก็ปรากฏออกมาเป็นภาพตั้งแต่ต้นเรื่องนี้นะคะว่าเธอถูกอุ้ม
และสุดท้ายเธอตกเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติด
ตอนนี้จุดหมายปลายทางที่เธอจะต้องไปถูกจับกุมแล้วก็ถูกคุมขังอยู่คือสถานีตำรวจภูธรเมืองมหาสารคาม
ตอนนี้ตำรวจเมืองสารคามก็บอกว่ายังรออยู่นะแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าเธอหลบหนีไปไหน
พลตำรวจตรีมนตรีจรันพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ต้นเรื่องเนี่ย
บอกว่ารับทราบเรื่องการหายตัวไปของนางสาวประพาพันธ์หรือจากนายไกรสอนกองฉลาก
ว่าราชการจังหวัดกาลสินแล้วและได้รับการติดต่อว่าโอปอลจะเข้ามามอบตัว
แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังรออยู่เลยค่ะ
ผู้ต้องหามีหมายจับอยู่แล้วนะครับ ปรากฏว่า
เมื่อทางฝ่ายชุดสืบสวนของสพเมืองเนี่ย

ใช้ความที่ตำรวจเผลอ
ก็หลบหนีไปตอนนี้นะฮะ

อยู่ตอนเก้าโมงเช้าตอนนี้บ่ายสามแล้วก็ไม่มา
สถานที่โอปอหายตัวไปเนี่ยก็คือสภ.เมืองกาฬสินธุ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ก็เลยบอกว่า

ในส่วนของที่มีการปล่อยให้ผู้ต้องหาหลบหนีหรือเปล่า
นี่นะคะก็ขึ้นอยู่กับการสอบข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ